เมื่อคืนนี้เชียร์สนุกไม่อยากลุกไปไหนเลยครับ

ได้ลุ้นจนวินาทีที่สองคนสุดท้ายแล้ว
จับมือจับมือไม่ใช่แค่อิงฟ้าเกร็ง
เราเองก็เกรงเราเองก็ลุ้นค่ะ
คว้ารางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไป
อยากให้ย้อนไปดูโมเมนต์นั้นวินาทีนั้นกับอิงฟ้าค่ะ

คนลุกบราซิล

บราซิลรัวลิ้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
อะแต่ว่าโมเมนต์นั้นวินาทีนั้นเนี่ย
เชื่อเลยแหละว่าทุกกำลังใจส่งให้กับอิงฟ้า
แล้วอิงฟ้าก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี

สำหรับบราซิลเนี่ยนะคะเธอก็โอ้โหเต็งตั้งแต่ในบ้าน

เก็บตัวที่อินโดเนี่ยก็โดดเด่นมา

นี่ส่วนอิงฟ้าค่ะก็สวยแบบดุดนางพญาเหมือนกันค่ะ
อิงฟ้าเนี่ยนะคะโดดเด่นไม่แพ้กันเลยอย่างช่วงตอบคำถามเนี่ย
วันนี้คุณผู้ชมในข่าวเช้าของเราเราประมวลมาให้ดูทั้งหมดเลยนะ
เพราะว่าการตอบคำถามรอบห้าคนสุดท้ายทุกคนเนี่ยได้คำถามเดียวกันค่ะ
เขาถามว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ ทำลายบ้านเมืองแล้วก็ความ หวั่นหวั่นให้ กับอนาคตเนี่ย Dear President Putin,
คุณจะบอกว่ายังไงให้เวลาหนึ่งนาที
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังแววตาความมั่นใจของอิงฟ้าที่ตอบคำถามนี้ค่ะ
เซฬร์เซฬร์
นี่ไงคือคอนเซ็ปต์ของปีนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือยุติสงครามและความรุนแรงทุกรูปแบบ
กรุงจักรต้าประเทศอินโดนีเซียที่จัดขึ้นเนี่ย
ก็เอาคอนเซ็ปต์เรื่องนี้มาชู

โอ้โหนี่ดุดนางพญาจริงนะ
ความกล้าของเธอที่จะตอบคำถามด้วยภาษาอังกฤษนี้

อย่างรอบสิบคนสุดท้ายนะคุณผู้ชมชุดนี้ฮะ

คุณอิงฟ้าเดินออกมาในชุดราตรีสีดำครับ

เหมือนกรีดไปที่ใจของพี่เบิร์ต
แฝงไปด้วยความเซ็กซี่และสวย
เอาใจแฟนนางงามไปเต็มเสียงเชียร์ดังกระหึ่มฮะ
แล้วก็ทรงผมนี้เอาจริงคือเตรียมพร้อมแล้วอะเออ
รอบยี่สิบคนสุดท้ายนะครับ
ก่อนจะประกาศว่าสาวงามคนใดจะเข้ารอบ
มีการประกาศผลชุดประจำชาติที่ดีที่สุดครับ
โดยจะมีจากทั้งที่กรรมการเป็นผู้ตัดสิน
และจากแฟนที่ร่วมกันโหวตมาแล้วก็ไม่ผิดคาดครับ
นะครับคว้าชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครอง
ร่วมกับชุดประจำชาติของเวียดนาม
สำหรับการประกวดชุดประจำชาติเนี่ย
ผ่านความดื้อนะความดื้อหน่อยๆความซนนิดๆน่ารักขี้เล่นตามแบบฉบับตัวจี๊ดตัวจี๊ด อืมค่ะอืม
แต่แฝงไปด้วยความดุดันความฉลาดเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ครับ
ดึงดูดสายตาของคนดูแล้วก็เหมาะสมจนได้รับตำแหน่งแบบนี้
มันคือรางวัลอะไรเนี่ย รางวัลที่นี่ฮะโอ้โห
เนี่ย เห็นไหม คือเธอก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเกี่ยวกับรางวัลพิเศษนี้ นะ ก็เป็นรางวัลแรก ครับ
บอกว่าเนี่ยเหมือนกับว่ายังไงก็ไม่รู้แหละคือมีความภูมิใจแล้วได้รางวัลนี้มาก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อทำเต็มที่แน่
แล้วนอกจากนั้นนะคะพอการประกวดเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย
บอกเลยนะว่าเต็มที่ที่สุดแล้วขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วก็ขอโทษที่เอามงแรกกลับบ้านเราไม่ได้แต่ภูมิใจในผลงานที่สุดแล้ว
เอาจริงคนไทยทุกคนบอกเหมือนกันเลยว่าเธอคือเลือดนักสู้จริงอิงฟ้า
เห็นทุกรอบทุกโชว์เดินได้ดีมากจริงแล้วอิงฟ้าเป็นนางงามที่ฉลาดนะ
อะไรที่เขาไม่ได้ห้ามไม่ได้เป็นกฎข้อห้ามอิงฟ้าก็ทำ
เออเอาอย่างตอนที่แบบเดินมาแล้วมาเล่นตรงบันได ทุกครั้งที่เวลามีการเดินเสร็จแต่ละรอบ
เธอจะมีการอัดคลิปลงโซเชียลแล้วสิ่งที่พูดจะเห็นถึงความฉลาดของเธอจริง
ในการพรีเซนต์แล้วก็นำเสนอประเทศไทยเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นอิงฟ้าก็ให้สัมภาษณ์
หลังจากได้รับตำแหน่งค่ะบอกว่าตอนประกาศรางวัลเนี่ยก็กลัววูบเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดประกาศออกมาว่าเป็นไทยแลนด์ในใจลึกๆก็คิดว่าสมเหตุสมผลที่สุดแล้วแหละ
นางงามจากบราซิลเนี่ยแล้วก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นเราเนี่ย
เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่เพราะว่าเราก็สู้สุดเหมือนกัน
ยอมรับในใจอาจจะแอบหวังว่าแบบให้เป็นไทยแลนด์เป็นไทยแลนด์
แต่ส่วนตัวก็มั่นใจว่าทำดีที่สุดทุกรอบแล้ว
แล้วความรู้สึกตอนนี้ค่ะอิงฟ้าบอกว่าได้ก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเอง
เธอโดนเยอะเหมือนกันโดนบูลลี่ต่างเยอะมาก
วันนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าคนไทยไม่จำเป็นต้องกลัว

แล้วก็วันนี้มาถึงจุดที่ได้ยืนจับมือ ยืนช็อตสุดท้าย
ตอนนี้คุ้มที่สุดแล้วแต่เอาจริงนะคุณผู้ชม
สวยเก่งหุ่นดีการศึกษาเลิศแล้วภาษาเนี่ย
ภาษาเลยเหรอ โอ้โหห้าภาษาเลยเหรอ ห้าภาษา
ใช่ค่ะแฟนนางงามก็มองว่าเนี่ยเนี่ยคือตัวเต็งตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกัน
เมื่อกี้ก็หารูปในโทรศัพท์อยู่รูปวันนั้น
โชว์จะโชว์หน่อย ตรวจอ่า ยินดีด้วยครับ
อวดคุณผู้ชมหน่อยนึง เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตาไป
เดี๋ยวคุณอิง ฟ้ากลับมานะ มาหยิบลอตเตอรี่ให้พี่เบิร์ดอีกสักรอบหนึ่ง นะฮะ เออนะ ครับเออ
ผมโพสต์ดีใจกับเขาด้วยนะ